เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีตบกันนัวเลยค่ะ
อยากจะดมยาดมแล้วเอามือนวดหน้าผาก
เหตุผลการตบกันเพราะกาแฟแก้วเดียว

ภายในตลาดใหม่ชนบุรีตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ

ถามว่าปฐมบทของจุดเริ่มต้นเนี่ย

จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
เริ่มตั้งแต่วันพุธกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลูกค้าคนหนึ่งเป็นลูกค้าร้านกาแฟเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวตุ๊กตาทองอาจ
เธอคนนี้เป็นลูกจ้างร้านขายผักด้วย
ไปสั่งกาแฟร้านคู่กรณี
เจ้าของร้านก็คือนางสาวสุนันทาเจริญรวย
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงยังไม่ได้

มีปากเสียงกันเล็กน้อยก่อนครับ

ปรากฏว่าคู่กรณีจู่ยกพวกมาหาเรื่อง
แล้วก็เป็นตามคลิปที่ปรากฏนี่แหละค่ะ

เดี๋ยวก่อนดิฉันยังหาสาเหตุของการตบกันไม่เจอเลยเนี่ย
ก็เขาเป็นคนสั่งกาแฟแล้วไม่ได้กาแฟไม่ใช่เหรอ?

แต่เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตอนวันพุธเนี่ย
ที่บอกว่ามีปากเสียงเล็กน้อยทวงกันยังไง

ถามว่าอวสารยังไงมาเล่าต่อ
หลังเกิดเหตุนะคะนายสัมพันธ์กรรมสิริมงคล
ผู้จัดการตลาดใหม่ก็เรียกคู่กรณีทั้งคู่เนี่ย
ไกล่เกลี่ยทั้งฝากฝั่งแม่ค้าร้านกาแฟ
ทั้งนางสาวตุ๊กตาสุดท้ายเจ้าของร้านกาแฟเนี่ย
จ่ายเงินค่าทำขวัญให้ห้าร้อยบาท
แล้วก็มีการลงนามทำหนังสือสัญญา

หากทำผิดกฎระเบียบจะไม่ให้เข้ามาทำงาน

สุดท้ายอวสารคือเคลียร์ใจกัน
จับมือกันแล้วบอกว่าเราจะไม่ทะเลาะกันอีกนะ

คนเดี๋ยวนี้แต่ชั่วโมงนึงก็นานเกินไปแหละ

แต่คนนี้ความอดทนก็ต่ำลงจริงนะคะ
ลองไปนั่งนี่ไหมนั่งถ้ำน้ำตกอะ
ให้น้ำตกมันสายแล้วก็นั่งทำสมาธิ ใจเย็นสบาย